สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เหลือบดูนาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณมาเจอกับเราสองคนแบบนี้
วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบห้ามกราคมแล้ว โอ้ยแป๊บเดียวมันก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วค่ะคุณ
ไปแป๊บเดียวสิคุณชิสา ทำไมคะ
บางคนบอกว่าเดือนมกราคมทำไมมันยืดยาวมันยาวนานเมื่อไหร่จะสิ้นเดือน
ก็เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนมันก็เหมือนจะสิ้นใจ
โอ้โหแบบนี้ต้องรอรอต่อไปอีกนานเท่าไหร่
เห็นบอกว่าสิ้นเดือนนี้จะมีโมนัส

ไม่รู้หมายถึงที่ไหนนะแต่พูดให้ฟังเฉยพูดลอย
แหมคุณพูดดังสักขนาดนี้รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะ
ก็ไม่รู้รอสิ้นเดือนนี้เมื่อไหร่จะสิ้นเดือนสักที
อีกไม่กี่วันห้าหกวันเท่านั้นเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมล่ะคะชมอยู่ใครจะได้โบนัสไหมยังไง

ก็ส่งมาพูดคุยกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
หนูน้อยหนึ่งขวบป่วยปริศนาเลือดออกหูตาจมูก
วอนทั้งหมอปัจจุบันรวมถึงหมอปลามาช่วยดูทีครับ
ไปเที่ยวกระบีแต่เจอหินประหลาดข้างหลังคล้ายนางเงือกกำลังกอดผู้ชาย
งานนี้ชาวบ้านบอกศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ
วินาทีต่อจากนี้ระทึกครับเดินอยู่ดีมีบางสิ่งบางอย่างตกลงมา
สรุปแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยน้องคนนี้หน่อย

ป่วยเป็นโรคประหลาดบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกจนหมอแผนปัจจุบัน

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เด็กน้อยคนหนึ่งอายุแค่หนึ่งขวบสี่เดือน

คือเป็นโรคปริศนาเวลาร้องไห้

บางครั้งไหลออกจากจมูกไหลออกจากหูจากปากก็มี
หรือบางทีนะครับไหลออกมาจากช่องคลอดด้วย
แล้วไปหาหมอแผนปัจจุบันก็รักษาไม่หาย
ต้องร้องให้หมอปลามาช่วยอะครับ
ออกทั้งจมูกแล้วก็ตานะคะวันนี้
สู้ๆลูก สู้ๆ

โอ้โหน่าเห็นใจนะ
เด็กเขาร้องมาเนี่ยแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม

น่าตกใจอะคุณคือเลือดแดงฉานไป

ได้แต่น้องได้แต่บอกปลอบใจว่า

แม่ของน้องพอใจเนี่ยเขาอนุญาตให้เราเนี่ย

คือคุณแม่เนี่ยเขาเอานำไปแชร์ลงในโซเชียลแล้ว
และในคลิปเนี้ยใจความก็คืออยากจะให้สังคมเนี่ย
ช่วยหาคำตอบทีว่าน้องพอใจเนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่

นางสาวมิวานาธานะครับอายุยี่สิบเจ็ด
คุณแม่ของน้องพอใจเนี่ยเล่าว่าตอนที่น้องเกิดมาเนี่ย
น้องพอใจก็เป็นปกติทุกอย่างนะ
แต่เพิ่งจะมีอาการเลือดออกเนี่ยตอนอายุสักหนึ่งขวบหนึ่งเดือน
ครั้งแรกเนี่ยไหลออกมาเฉพาะตอนใส่แพมเพิร์ตเป็นเลือดแบบจาง

แม่ก็พาไปโรงพยาบาลไปปรึกษาคุณหมอ

เลือดมันสีเข้มขึ้นนะ

แล้วช่วงหลังคุณหมอบอกว่าแบบนี้ต้องแอดมิตรแล้ว
หมอบอกว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ
ตกใจสิครับคนเป็นแม่ได้ยินอย่างนี้

แล้วบอกว่าระหว่างนอนโรงพยาบาลนะครับ

หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นโรคสาวก่อนวัยอันควร

มีค่ะคุณแต่ว่าเกิดกับเด็กขวบเดียวนี่ดูมันเกินก่อนวัยมากเลยนะคะ

และเมื่อตรวจรักษาแล้วสรุปว่าก็ไม่ใช่นะ

น้องพอใจก็มีอาการแบบอาเจียน
เลือดไหลออกมาจากปากจมูกหู

แต่ล่าสุดเลือดมันไหลออกมาหลายจุดเยอะจริง
อันนี้ถ้าเราเห็นเรายังตกใจแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้เห็นแบบนี้
โอ้โหหัวใจไม่ดีเลยล่ะครับ

คือทั้งตัวแม่เองแล้วก็หมอเองเนี่ย
ตอนนี้นะบอกเลยว่ายังหาคำตอบไม่ได้ว่า
เฮ้ยน้องพอใจเขาเป็นอะไร
แล้วคลิปล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมที่เราเห็นก็คือเลือดออกตาเยอะเนี่ย
เพิ่งเกิดวันที่ยี่สิบสามมกราคมนี่เอง

เนี่ยค่ะแล้วคุณแม่บอกว่าอาการแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะ

แต่บางวันเนี่ยก็ไหลออกมาเยอะ
แล้วไหลออกมาทุกช่องทวารของร่างกายค่ะ
หูตาจมูกปากรวมไปถึงช่องคลอดด้วย

น้องก็จะหงุดหงิดงอแงร้องไห้แบบนี้
แล้วเลือดมันก็ไหลออกมาตลอด

กังวลห่วงลูกแล้วก็เจ็บปวดแทนลูกทุกครั้งที่เห็นนะคะ
โอ้โหมันไม่รู้ไงว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร
ถามคุณแม่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ

มันก็ช็อกว่ามันออกมาได้ยังไง

เรารู้แค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุดไหล
ต้องสังเกตแบบคือต้องอยู่เขาใกล้ชิดจริงอะค่ะ
เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกเราจะออกตอนไหนบ้างอะไรบ้าง
บางทีเล่นอยู่อย่างนี้เอาแล้วอาการเริ่มมา
เราต้องทิ้งทุกอย่างที่เราทำอยู่เพื่อไปหาเขา
ไปหาจุดว่าออกตรงไหน
เนี่ยค่ะคุณแม่เองก็เล่าถึงตอนที่ดูแลลูกอะนะคะ

และที่สำคัญคือเป็นห่วงกังวลมากว่าจะดูแลน้องสาน้องยังไง
ครอบครัวเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย
คือมีอาชีพรับซื้อของเก่าและคัดแยกของเก่าขายนะคะ
ส่วนตัวคุณแม่เองเนี่ยก็ขายของออนไลน์

ก็คือรักษาในทุกวิธีและในแพทย์แผนปัจจุบัน
ใช่ค่ะก็คงจะต้องหาที่พึ่งทางใจด้วยก็

ไปบนบานกับหลวงพ่อโตและพระพิคเนตที่วัดกระบกเตี้ยด้วย
ทำบุญด้วยคือทำทุกอย่างคุณชนะ
โอ้โหคือก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าอย่างนั้นเถ

ทางเลือกสุดท้ายเอาเรื่องนี้ไปถึงหูหมอปลา
หมอปลาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละหมอปลาจะเดินทางไปดูครอบครัวนี้หน่อย
ไปดูอาการของน้องพอใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเจอเคสแบบนี้มาแล้ว
หมอปลาบอกเคยเจอนะเจอที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
มีเด็กที่มีเลือดออกทางหูตาจมูกปากเหมือนกัน

ตัวหมอปลาเองก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องพอใจก่อน
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวทีมงานของหมอปลาเขาจะไปช่วยถึงที่เลย
แต่ส่วนมุมมองของทางแพทย์โรคนี้หมอระบุว่าเป็นความผิดปกติของฮอร์โมนทางเพศนะ

อาจจะมีเลือดออกมาก่อนถึงวัยอันควรประกอบกับเส้นเลือดของน้องพอใจ
อาจจะยังไม่แข็งแรงจึงเกิดอาการเลือดออกตามส่วนต่างของร่างกายได้

ส่วนการรักษาหมอแผนปัจจุบันเขาบอกแบบนี้
ต้องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของระดับฮอร์โมนให้เป็นปกติ
เออถ้าพูดถึงเรื่องของเส้นเลือดไม่แข็งแรงเราก็พอนึกออกเกี่ยวกับเลือดกำเดาไหลไหมคุณชนะ

คือบางคนที่เลือดกำเดาไหลออกง่ายง่ายอะ อืม

แต่แบบนี้โอ้โหมันมันไหลออกมาผิดปกติ

รอดูเดี๋ยวรอดูวันนี้เรื่องของทางหมอป้า

โรงพยาบาลหรือหน่วยงานไหนช่วยดูแลเคสน้องนี้ได้ก็อยากจะให้ช่วยกันนะคะ
ส่วนเรื่องนี้โอ้โหคุณพ่อบ้านบอกทนไม่ไหวแล้ว
เอ้าก็ไม่พอใจไงที่คุณภรรยาไม่ยอมทำการบ้าน

อยู่ด้วยกันมานานนมไม่ยอมทำการบ้านมาเจ็ด

อ้าวแล้วสาเหตุเพราะอะไรมาฟังกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะ
แต่เราก็จะเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าเป็นความรู้
เป็นวิทยาธารให้แก่สามีภรรยาคู่อื่น

ไปที่ครอบครัวของนายวินัยรำเทียนเมฆฝ่ายชายนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
และภรรยาก็คือนางสุพานรำเทียนเมฆอายุห้าสิบห้าปี
เขาอยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปคุยกับฝ่ายภรรยาพี่สุภาก่อนเลย
บอกว่าอยู่กินกับสามีมายี่สิบกว่าปีมีลูกด้วยกันสองคนคุณชนะ
แต่เหตุการณ์เนี่ยนะมันย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน
คุณสุภาเนี่ยล้มป่วยอาการหนักปางตายนะ
สามีก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายแห่ง
แต่ก็หาสาเหตุไม่เจอคุณชนะ
ก็กลับมาอยู่ที่บ้านรักษาตัวอยู่บ้าน
แล้วกลางดึกคืนนึงคุณสุภาก็ฝันค่ะ
เอาแล้วแบบนี้มันก็น่าคิดนะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อหรือเปล่า
รุ่งเช้าเธอเลยไปหาร่างทรง
ร่างทรงก็บอกว่าเอาล่ะจากนี้ไปให้คุณสุภาเนี่ยนับถือเจ้าแม่กวนอิมแล้วอาการป่วยทั้งหมดจะดีขึ้น
หลังจากนั้นนะครับตัวเธอภรรยาน่ะก็ปฏิบัติตามที่ร่างทรงแนะนำก็คือ
นุ่งขาวห่มขาวไม่กินเนื้อสัตว์กินมังสวิรัติและสิ่งที่เหลือเชื่อตามมาเธอว่าอย่างนั้น
หายป่วยหายป่วยเป็นปลิดทิ้ง โอ้โหเรียกได้ว่าหายเลย โอ้โห
แต่ว่าอย่างนี้ครับคือเจ็ดปีหลังนับถอยหลังไปแล้วเจ็ดปีนะ

เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ร่วมหลับนอนกับสามีเลย
คือเรียกได้ว่าไม่ทำการบ้านเลย

แค่เจ็ดปีเขาต้องมีเหตุผลสิ
เอางี้เขาก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ร่างทรงน่ะแนะนำมาไงคุณชิสา
คุณทีนี้คุณสุภาฝ่ายผู้หญิงเองเขาก็บอกว่าไม่มีเหตุผลนะ
เขาคิดว่าสามีเนี่ยตัวไม่สะอาด
เพราะเวลาที่เข้าใกล้สามีหรือสามีเข้ามาใกล้เนี่ยจะได้กลิ่นสาบ
ซึ่งเขาบอกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ เขาก็มีปัญหาเขาว่าเออเขาอยู่ไม่ทุ่มชุก
เขาลอยมา อ้าวมาดูทางฝั่งสามีบ้าง
ก็ก็ยินดีด้วยค่ะแต่ไอ้เรื่องการไม่ยอมหลับนอนด้วยเนี่ย
โอ้โหเขาไม่สบายใจอย่างแรงคือด้วยความที่ว่านาน
นานไปเนี่ยมันเครียดอะแล้วคิดว่าภรรยาน่ะรังเกียจ
เหรอรังเกียจฉันเหรอทำไมล่ะอยู่กับฉันไม่ได้เหรอ
อุ้ยเครียดหนัก โอ้โห โอ้โหฝุ่นขึ้นหมดแล้วเนี่ย ไปถึง
เตียงนะเตียงที่บนห้องมันฝุ่นขึ้นหมดแล้วเขาบอก
ว่า มันมันเครียดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายหนีปัญหา
แต่ก็สงสารภรรยาและลูกลูกคันว่าจะให้ไปมีคน
อื่นมันก็ไม่ใช่พี่แกเป็นคนรักเดียวใจเดียวคือ
เมียเดียวนะบ้านเงียบแต่ถ้าเมียเพียบบ้านพัง
ท่องไว้อย่างนี้ตลอด ก็ถูกแล้วที่แกท่องไว้คุณก็
ต้องหัดท่องบ้างคุณชนะ เออแล้วทีนี้ ใช่ใช่ใช่ใช่
ยังไงล่ะคะคุณคุณสามีก็เลยเอาล่ะงานนี้ต้องถึง
หมอปลาหมอปลาต้องมาอีกแล้วล่ะ คือ เอาหมอปลามา
หมอปลาเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจให้กับหลายคนนะ
อยากจะให้หมอปลามาช่วยดูว่าที่บ้านเนี่ยมีเทพหรือ
สิ่งไม่ดีมาสิงสถิตอยู่กับภรรยาหรือเปล่า นะคะถ้าหากว่า ครับ
ภรรยาไม่ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมอาจจะมีสิ่ง
ไม่ดีมาครอบงำหรือเปล่าก็อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยมัน
เคลียร์ให้มันกระจ่างหน่อยจะได้อยู่กันอย่างสุขสบาย
พูดยากจริงนะไอ้เรื่องของการร่วมกันทำกิจกรรมที่
มันเสริมสร้างความสุขในครอบครัวเนี่ยความสัมพันธ์
ระหว่างสามีภรรยาผมว่ามันก็มีมากมายหลายอย่างเป็นกิจกรรม
อื่นที่ทำร่วมกันมันก็มีความสุขได้เหมือนกันนะอืม
เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยเอาจริงแล้ว ค่ะค่ะ เห็นใจนะเอาจริง
แง่ของความเชื่อครับค่ะเรื่องนี้ที่กระบี่เขาบอกว่า
ประหลาดคือไปเที่ยวตามจุดต่างมันก็สวยงามดี ใช่ค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องไปตรงจุดตรงนี้แล้วเห็นหินรูปร่างประหลาด
ไปดูกันหน่อยฮะว่ามันรูปร่างเหมือนอะไร
เฮ้ยคุณดูสิ เอ้ยเหรอเหมือนคนเหรอ เหมือนคนค่ะ เหมือนคนยังไงหัวแขนขา
คุณลองดูไปข้างล่างเรื่อยลักษณะมีขาใช่ไหมแล้วดูดูปลายดูปลาย
ตรงตรงปลายเท้ามันเหมือนกับว่าคล้ายกับครีบปลา บางคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่แหละ

หรือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนเท้าช้างหรือเปล่าคุณชนะ
ไม่แน่ เอาผมว่ามันก็เหมือนกับคนที่กำลังแบกแบกปลาตัวใหญ่อะ คุณว่าเหมือนอะไรอะ
ผมว่าตรงปลายเหมือนครีบปลา เหมือนครีบปลาก็แล้วแต่จินตนาการ เป็นจุดที่ผมว่าถ้าพัฒนาดีๆมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะ
เขาบอกว่าจุดนี้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคือบางคนเชื่อแบบนั้นก็คือเชื่อกันไปเลย
คือตรงเกาะห้องน่ะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นดีอยู่แล้ว หลายๆที่หลายๆจุดนะครับเขาก็จะมีไกด์เนาะนำเที่ยวแล้วก็พาไป ค่ะ
ไปคล้ายว่าไปดูแบบว่าสัตว์น้ำไปดูปากการังอะไรอย่างเงี้ยเหรอที่มันอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วคือน้ำมันใสมากไง
ใช่หรือบางทีเนี่ยนะคุณจุดที่มันอันซีนอะไกด์ก็จะพาไปนะแล้วมีข้อมูลที่ชาวเน็ตเขามาคอมเมนต์ด้วยว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่เวลาเกิดสึนามิเมื่อปีสี่หกอะมีคนมาหลบแล้วปลอดภัย
เขาก็เชื่อว่านี่ไงศักดิ์สิทธิ์ไง
มีโอกาสลองไปเที่ยวกันดูใช่เมืองไทยเราสวยทุกที่
ผมจะบอกว่าเป็นจังหวัดที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากที่จังหวัดกระบี ทุกมุมถ่ายมุมไหนก็สวยนะคะ
งั้นไปดูบรรยากาศของงานศพกันหน่อยแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเศร้าเพราะงานศพงานนี้แปลกคุณชนะ ยังไงครับ
เขาจัดขบวนแตรวงรื่นเริงทุกคนสนุกสนานกันมากเลยค่ะ

ที่ฉันไม่บอกว่าเป็นงานศพคุณจะรู้ไหมว่ามันคืองานศพ

แต่พอมาดูแต่ละคนอ้าวนี่คือถือรูปผู้ตายนี่นะ

แล้วมีถือทูบถือเทียนอุปกรณ์อะไรต่างด้วย

สถานที่ก็คือแห่ไปที่เมนวัดหนองจิกอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

งานนี้เป็นงานของนายอนุชิตสุดาอายุสามสิบห้าปีผู้เสียชีวิตนั่นแหละค่ะ

ใช่ค่ะเป็นเจ้าของร้านคำฉายชุดวิวา

ซึ่งให้บริการเช่าชุดวิวารับแต่งหน้าทำผมจัดดอกไม้สดใบสีตามงานต่างด้วย

ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เคยพูดกับญาติพี่น้องเอาไว้ในเชิงแบบทีเล่นทีจริงอะค่ะ

บอกว่าถ้าตัวเองตายเนี่ยนะให้จัดงานศพในทีมงานแต่ง

สวยงามเลยมีเน้นธีมสีด้วยคุณชนะ

แล้วก็ให้นำชุดเจ้าชุดเจ้าสาวที่ตัวเองชอบเนี่ยห้าชุดมาจัดโชว์ภายในงานแบบที่เราเห็นไป

แล้วก็ให้บรรยากาศนี่ดูสวยงามอย่าให้ดูเศร้านะ

แต่คุณค่ะพูดไว้ไม่นานคุณอนุชิตก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตจริง
อย่างนี้ละกันนะเริ่มต้นด้วยการแบบว่าขอแสดงความเสียใจด้วยก่อนนะ

แต่อย่างนี้ครับเพื่อนเนี่ยเขาก็ช่วยกันจัดงานตามคำสั่งเสียของนายคนนี้ไง

แต่งกายชุดไทยเดินนำขบวนแหกศพก่อนนำขึ้นเมนนะครับแล้วก็มีการรำหน้าศพแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเต้น หน้าเมนของบรรดาเพื่อนๆด้วย
โอ้โหแล้วก็เปิดเพลงเพลงที่ผู้เสียชีวิตชื่นชอบนะ

คือเอางี้เต้นไปแต่ในใจเขาก็เสียใจนะเอาจริงโศกเศร้าอาลัย
แต่ก็ต้องพยายามจัดงานตามความตั้งใจของคนที่จากไป
เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ตัวของผู้วายชนนั้นมีความสุขเป็นครั้งสุดท้าย

เราจะได้ไปสู่สุขติไม่ต้องห่วง

โอ้โหอันนี้แหละเพื่อนเขาแหละนะยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
วัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ปลาระเบิดเพลิงก็คือไอ้ระเบิดขวดนั่นน่ะ
เข้าไปบริเวณที่เขาขายของกันอยู่โอ้โหเคาะร้ายจริงไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีไม่รู้เรื่องบาดเจ็บไปด้วยครับ
โอ้โหน้องเอ้ยน่าสงสารจริง
หนูกินของกินข้าวอยู่ดี

เขาบอกว่ามีคนร้ายขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านมา
แล้วโยนขวดที่บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิง

เด็กคนนั้นที่กำลังนั่งรับประทานอยู่เนี่ย

ตรงเท้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตรงเท้า
อะฮะโอ้โหแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาแตกตื่นกันหมดเลยอะ จริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านรับส่งพัสดุ

อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วนะ
เกิดขึ้นช่วงทุ่มหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยค่ะ
พอเกิดเหตุแบบนี้ป้าของเด็กเขาก็แจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็โพสต์คลิปไว้ในเฟซบุ๊กนี่แหละคุณชนะ
เอางี้ละกันนะครับต้องตามหาคนร้ายให้ได้นะครับ
ใครก็ตามนะฮะที่มาปลาระเบิดตรงนี้นะฮะ
ระเบิดขวดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ตอนนี้ได้เบาะแสมาแล้วบางส่วนด้วยนะครับ
แล้วก็หวังว่าจะจับให้ได้โดยเร็วครับ
ตัวผู้เสียหายเองเขาก็ยืนยันนะว่า
ถ้าจับมาได้แล้วก็จะดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริง

เฮ้ย คนที่เป็นผู้เคาะร้ายเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงตัวนิดเดียวอะ เนี่ย
กันนะส่วนใหญ่แล้วคนบาดเจ็บก็โดนลูกหลงอะเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะนะแต่ว่าหลักฐานจากวงจรปิดเนี่ยคุณป้าเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันเรื่องขัดผลประโยชน์เดี๋ยวรอดูคุณตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนนะคะ ครับ

การขับขี่บนท้องถนนหน่อยต้องบอกต้องย้ำกันนะว่า
การสังเกตสำคัญมากนะคุณชนะ

ว่ารถคันนี้ก็ออกมาโอ้โหจะเต็มเต็มเลนส์อยู่แล้วนะ
รถใหญ่ด้วยสามเลนอะใช่แต่ก็ยังมีรถพุ่ง

ก็คือเขาก็มาเร็วด้วยแหละเราอาจจะไม่ทันสังเกต

เห็นไหมออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะแต่สุดท้ายเหมือนกับว่าเบรกไม่ทันหรือว่ายังไงไม่รู้ล่ะ
ก็ชนเข้าไปเต็มเต็มแบบเนี้ย หน้ายับไปเลยค่ะคุณนะ
งานเนี้ยเป็นยังไงล่ะคะคุณก็คงจะเจ็บกันไม่น้อยล่ะค่ะ ครับ
ยังไงก็ตามนะคะคลิปนี้เอามาให้ดูกันก็อยากจะเตือนภัยให้กับทุกคน
ตั้งสติกับตัวเองนะจะขับรถจะสตาร์ทรถปุ๊บอ่าตั้งหลักให้ดีนะคะ
อีกหนึ่งเหตุแล้วกันคุณผู้ชมครับฝากเตือนกันเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสี่แยก
จะมีไฟแดงหรือไม่มีไฟแดงเป็นไปได้ควรชะลอ
ไม่งั้นก็จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้ยิ่งเป็นรถใหญ่ยิ่งต้องชะลอครับ
โอ้โหมันน่ากลัวจริงจริงเลยนะ เอางี้ ใหญ่ชนใหญ่เลยคุณชนะ
เลียงเหตุการณ์ดูจากภาพของกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นสี่แยกไฟแดงที่ลักษณะเหมือนไม่ได้มีไฟแดง อะ เออจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีทางเอกทางโทถูกไหมก็คือทางหลักทางรองนั่นแหละ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นทางหลักเนี่ยเขาก็ต้องไปก่อนอ่า
ส่วนทางรองหรือว่าทางทางโทเนี่ยนะก็จะต้องจอดชะลออย่างที่รถบรรทุกคันนั้นที่เขาจอดเห็นไหม
ใช่ คือลักษณะของทางรองเนี่ยนะฮะก็คือทางโทเนี่ยเขาจะมีที่กั้นอยู่

มันจะเป็นเส้นทึบที่ตีเอาไว้ให้รถเนี่ยชะลอหยุด
ก่อนที่จะไปส่วนทางเอกเนี่ยหรือว่าทางหลักเนี่ยก็คือสามารถไปได้เลยแต่คุณต้องชะลอ
ก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนั่นแหละ เออ ใช่ไม่ใช่อยู่จะพุ่งพวดไปได้เลย
คือเรื่องของเรื่องพอมาปะทะกันกลางสี่แยกแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
ไม่มีคันไหนหยุดไม่มีคันไหนชะลอเลยก็เกิดความเสียหายแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาฝากเตือนกันแบบนี้เรื่องของเคารพกฎจราจรเป็นสิ่งที่สำคัญจริง
ค่ะเตือนกันแล้วเตือนกันอีกนะคุณผู้ชมก็คือว่าตัวเราก็ต้องพร้อม
รถก็ต้องพร้อมแล้วก็เคารพกฎวินัยจราจรกันด้วยนะคะครับมาดูอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนี้แปลกเหมือนกันผู้ชายคนนึงไปโรงพัก
ไปแจ้งความอยากจะให้จับจับใครรู้ไหม จับตัวเอง จับใคร
เอาจับทำไมอะ จับทำไมเอาตามไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ค่ะ เมีย ถูกไหม จ้ะพี่ แต่ผมแคร์แม่อยู่แล้วไอ้พี่ ด้วยความเป็น
แม่เราใช่ไหมแม่เราแท้ๆใช่ไหม จ้ะพี่แล้วคือที่ที่ที่เราเห็นน่ะ
แม่เราเขาก็ไม่ได้อะไรไงพี่ในสายตาผมแม่ก็ยังเป็นคนดีเสมอพี่
แบบคือเขาก็ดีจริงด้วยในสายตาเพื่อนผมด้วย
หรืออะไรหลายอย่างแต่ทำไมทำไมกับแฟนเรากับเมียเราเนี่ยที่
คือเราก็ไม่ได้ใช้คำว่าเราเรียกเขาผิดอะนะพี่ เรา มัน
ปรับกันได้แหละพี่แต่ทำไมมัน
มันเป็นอย่างนี้วะมันเป็นอย่างนี้ยากจังอะ โอ้ คือนั่งฟังแล้วก็เห็นใจนะ เป็นไงคะ
คือเขาดูเครียดมากอึดอัดอะอึดอัดใจมาก ทนไม่ไหวแล้ว
นายคนนี้ชื่อนายตั้มนามสมมุตินะอายุสามสิบห้าปีอาชีพก็เป็นช่างศักดิ์
ก็เห็นไหมศักดิ์เต็มตัวคนชื่นชอบด้านนี้เนี่ย
เรื่องของเรื่องครับนายคนนี้เดินทางไปโรงพักบางใหญ่จังหวัด
นนทบุรีก็เสื้อไม่ต้องใส่แล้วสงสัยร้อน
รีบไปจัดนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว
เดินเท้าเปล่ามาด้วย ไปพบกับร้อยเวรสอบสวน โอ้โห
ไปเนี่ยบอกเลยบอกว่าพี่พี่ไม่ไหวแล้ว
ขอแจ้งความอ้าวแล้วน้องจะไปแจ้งความจับใคร
ไปจะจับใครจับจับตัวผมเองเนี่ย
แล้วข้อหาอะไร เอาอย่างนี้ละกันไม่รู้เอาเป็นข้อหาเสพกัญชาก็ได้
ผมเพิ่งจัดมาเลยจัดมาหลายหลุมด้วย
แหมจัดมาหลุมเนี่ยก็เป็นหลุมก๊อฟเลย
แหม ตกลงไม่ได้ตีกอล์ฟ
แต่เป็นข้อหาที่เขาบอกให้จับในข้อหาเสพกัญชา
คืออย่างนี้ในตั้มก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมว่า
ตัวผมเนี่ยนะมีปากมีเสียงทะเลาะกับภรรยา
เพราะว่าไปช่วยเพื่อนทาสีร้านศักดิ์แล้วก็กลับบ้านผิดเวลาค่ะ
กลับช้าเออคุณภรรยายังไงล่ะด่าสิคะ
แต่ด่าตัวของคุณตั้มคนเดียวไม่พอด่าไปถึงบุพการีต่างหาก
แบบนี้ยอมไม่ได้ บุพการีที่ว่าก็คือคุณแม่
คุณแม่เนี่ยอยู่ในบ้านด้วยกันได้ยินสิคะไม่พอใจ
หาว่าภรรยาใช้ถ้อยคำรุนแรงกับตัวสามี
ทีนี้ยังไงคุณแม่ของสามีก็ไม่พอใจล่ะ
มีปากมีเสียงทะเลาะกันดังไปทั่วค่ะ
กลายเป็นว่าจากที่เมียทะเลาะกับผัวอยู่ดี
ก็กลายเป็น เมียไปทะเลาะกับแม่ของสามี
สามีก็คือคุณตั้มเนี่ยเลยไม่รู้ว่าจะเข้าข้างใครดี
เออเมียก็ดีแม่ก็รักตัดสินใจสูบกัญชา
ดื่มเบียร์ย้อมใจสุดท้ายก็ออกมาที่โรงพักนี่แหละค่ะโอ้ ก็แบบขึ้น ผมมามอบแล้วอะพี่แบบ ไม่ผม ผมผม ผมผม ก็ไม่ได้เชิงอยาก ให้พี่ จับเข้า เรือนจำครับ อย่าให้พี่จับเราไป เพื่อไปเข้าเรือนจำเนี่ยพี่ไม่ไม่ได้ไม่อยากเป็นอย่างนั้น พี่ไม่อยากที่ต้องเป็นอย่างนั้นว่าเรามาขอมอบตัวว่าขอผมเสพกัญชาแล้วผมขอ มอบตัว ไม่ ถ้าเอาเป็นว่าพวกพี่ไม่ได้เป็นตำรวจนะผมมานั่งคุยนะปรึกษากับพวกพี่ก็ได้ดีกว่า เรื่องได้ได้ครับ

ก็คงจะเมากัญชานิดนึงล่ะ

ไปเจอกับนางสมปรารถนาอายุหกสิบปี

คนที่เดินทางไปที่สอนอน่ะค่ะ

เห็นลูกสะพ้ายทำร้ายลูกชาย

ตัวผู้หญิงด้วย แล้วบางทีนะ เธอบอกนะว่าเคยเห็นลูกชายของเธอ
ถูกภรรยาทำร้ายร่างกาย แม่น่ะบอกนะว่าตัวแม่เองยังไม่เคยตีลูกชาย
ขนาดเนี้ยเลยอะ เออสงสารไง ก็ด้วยความแบบว่ารักลูกอะเนาะ
ถูกลูกสะพ้ายจิกหัวแล้วลูกชายเองก็น้อยใจมาบ่นกับแม่ตลอด
ก็เลยเหมือนมีปัญหาแม่ผัว ลูกสะพ้ายใช่ไหม โอ้โหปัญหาคลาสสิก
อื้อหือแล้วแม่บอกด้วยว่าปกติลูกชายเป็นคนอารมณ์ดีอะ
ฟังคุณแม่เลยแล้วกันค่ะ แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
แม่ก็ไปข้างนอกเข้ามามันก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นสักที
ครับ ว่าจะไม่พูดหรอกทีนี้มันมันไม่ไหวมันไม่หยุดเลย อืม
เขาก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นแม่ก็ ตะโกนลงมา อืม
ก็มามันเป็นอะไรกันเรื่องอะไรกันนักหนา ครับ เออว่าไอ้พี่ตั้มมันไปกินเหล้า
กินเบียร์อะไรว่าของมัน แล้วนี่ก็ ไม่หยุด ไม่หยุดไอ้ตั้มมันจะไป
ข้างนอกไปตำรวจไปเนี่ยเป็นมันก็จิกหัวไอ้ตั้มไปจิกหัว
เราก็สงสารลูกเราอะไรก็เลยว่ามึงไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มึงไป
มึงอย่ามาอยู่ที่นี่ไอ้เราอยู่ด้วยเราไม่อยากได้ยินแบบนี้
เราไม่สบายใจ เราไม่สบายใจคนที่อยู่ใกล้ชิดนะ
มันสมองไอ้นี่เสียไปหมด โอ้โห แล้วก็เข้าใจแม่เหมือนกันนะคะ
อะปัญหานี้จะจบยังไงดี จบลงที่คุณตำรวจครับ ยังไงคะ
พันตำรวจตรีพายุนิลละออสารวัตรสืบสวนสภ.บางใหญ่ ไปปลอบใจครับ
เนี่ยครับคนนี้ครับคุณตำรวจครับตัดสินใจเข้าไปปลอบใจและ
ชี้แจงให้นายตั้มเนี่ยได้ทราบว่าการเสพกัญชา เสพกัญชาเนี่ยนะ
หากไม่พบของกลางในตัวผู้เสพก็คือผู้ป่วยเนี่ย
บอกแบบนี้ให้เข้าใจก่อนแล้วก็ถ้าเรื่องของ ปัญหาในครอบครัว
ทำไงคะ โอ้ยค่อยพูดค่อยจาก็คือเหมือนกับ
ประมาณว่าคุณตำรวจคนนี้เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจพูดคุยกัน
ปรับความเข้าใจให้แล้วก็บอกว่าเอางี้ตั้ม
คราวหลังไม่ต้องมาโรงพักนะ ถ้ามีปัญหาในครอบครัวอีกโทรไปนู่นหาพี่อ้อยพี่ชอต ทำไงล่ะครับ เฮ้ย ได้เหรอ

ก็ไปปรึกษาปัญหาหัวใจปัญหาครอบครัว
มันก็ได้แหละแต่พี่เขาอาจจะใส่ไม่ค่อยว่าง

โทรหาคุณตำรวจเลยเขาให้เบอร์ไว้
เอางี้ละกันมีปัญหาคราวหลังก็โทรมาคุยก่อนปรึกษาได้

ค่ะถือว่าเป็นตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนตัวจริงจริงเนอะ
ค่ะรับทุกเรื่องเลยยังไงก็ขอให้รักกันอย่างสงบสุขนะคะ

เรื่องนี้ครับเป็นกรณีที่กระเบื้องผนังอาคารริมถนนพระรามหนึ่ง

น่าตกอกตกใจจริงไปดูภาพเหตุการณ์ครับ

คนกำลังเดินไปเดินมาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีอะไรนะครับ ค่ะ
อยู่อยู่ครับกระเบื้องปูผนังอาคารเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเกษมสรรหนึ่งเขตปฐุมวัน
นะครับเขาบอกว่าไอ้ที่ล่วงลงมาเนี่ยมันล่วงมาจาก
อาคารที่สูงถึงเก้าชั้น แผ่นกระเบื้องปูผนังอาคารที่บริเวณชั้นแปดครับ โอ้โฮ
มันเกิดกระท่อตัวออกมาครับแล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงห้ารายนะครับคุณชิสา
อาคารนี้เป็นอาคารที่เปิดทำธุรกิจห้องพักแบบรายเดือนนะคะ
ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนอายุสี่สิบปี
เขาบอกว่าเขาเห็นนะคะเห็นเหตุการณ์
แล้วช่วงเวลาที่มีฝนตกลงมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ปูนมันอุ้มน้ำ
พอปูนมันเสื่อมเนี่ยไงมันก็เลยทำให้ชำรุดลงมาแบบนี้
ซึ่งพอเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขตปฐุมวันก็มาตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ดูซิว่ามันมีผลกระทบต่อตัวอาคารไหม
อาคารนี้ยังคงแข็งแรงอยู่นะคะยังคงใช้งานได้แต่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ครับเอางี้ละกันเนอะในเมื่อมันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เจ้าของตึกตึกอื่นก็ได้นะคือถ้าแบบว่ารู้ว่ามีอายุการใช้งานมานานแล้วเนี่ย

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับคือถ้าเราพบปัญหาเร็วเราก็แก้ไขได้เร็ว

ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วก็มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงกว่านี้

ก็เลยเอามาให้ดูกันฝากเตือนกันเอาไว้แบบนี้
อีกอย่างหนึ่งต้นไม้เหมือนกันนะคุณชนะ

ยิ่งฝนตกน้ำท่วมขังรากมันอาจจะไม่แข็งแรงก็อาจจะล้มได้ยังไงมันตรวจสอบให้ดีนะคะ
ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณชนะค่ะดิฉันอยากจะให้คุณดูพ่อบ้านใจกล้าคนนี้

ไม่เสียทีที่เป็นอดีตกองหน้าฟุตบอลเก่า
เออเขาฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาพอลูกส่งบอลให้ก็เตะมันเข้าเลยค่ะ

เข้าหน้าภรรยานี่แหละค่ะคุณ

เข้าประตูมันก็ได้คะแนน

แต่ถ้าเตะเข้าหน้าแฟนก็ไปโรงพยาบาลล่ะครับ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลอย่าลืม
นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอขมาด้วย

แล้วคุณภรรยานี่เขาอยู่มุมนะ

เขาว่าอยู่แล้วปลอดภัยแล้วคืออยู่ในมุมที่แบบไม่น่าจะโดนแล้วอะ

อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจก็จริง

แต่มันมีความสะใจอยู่ในนั้น

แหมผมดูรู้เลยคุณก็เก็บกฎอะไรมาบางอย่าง
คุณเล่นใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งขนาดนี้

หายเจ็บมาแล้วว่ากลับคืนแน่นอน

งานนี้ต้องมีง้อกันหน่อย

วันนี้สนุกสนานจริงขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความไลน์มา

ใช่ค่ะวันนี้เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศของการที่ลูกช้าง
ช่วยคุณแม่ล้างจานอุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวค่ะ
ติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

ดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป